และจากเรื่องนี้เองนะคะปปงก็ไม่สามารถดำเนินคดีได้นะคะ
เพราะว่าเป็นฐานความผิดเกี่ยวกับการหลีกเลี่ยงภาษีไม่มีมูลเหตุที่
ปปงนั้นจะสามารถดำเนินคดีได้นะคะ
เรื่องนี้ค่ะเราจะไปฟังมุมมองจากนักวิชาการ
หลังจากที่มีการแถลงข่าวออกมาจากปปง.
เกี่ยวกับรายชื่อคนไทย สิบหก คนในเอกสารลับปานามา
กับนายสังสิทธิพิริยรังสรรค
เป็นคณะบดีวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยรังสิต
และนอกจากนี้ยังทำหน้าที่เป็นกรรมการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติด้วย
ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดี ค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณสุภัทราครับคุณทัศนัยครับค่ะ

สอบถามก่อนเลยนะคะว่าปปงจะสามารถดำเนินการเรื่องนี้ได้อย่างไรคะ
ในเมื่อไม่มีมูลฐานที่จะเข้าข่ายที่จะสามารถดำเนินคดีได้
ถ้ามีความถ้าพบว่ามีความผิดนะคะ
ผมคิดว่าอย่างนี้ครับคงจะต้องรอข้อมูล มากกว่านี้สักหน่อยหนึ่ง
เพราะว่าตัวเลขที่ผมพอทราบมาแต่ผมไม่ยืนยันนะฮะว่ามีคนไทยเนี่ย
ที่อยู่ในรายชื่อเนี่ยสักเจ็ดร้อยแปดสิบคนนะฮะแล้วก็ยังมีบริษัทต่าง
การที่ข่าวออกมาอย่างนี้มันก็จะให้ บทเรียนที่ดีแก่เรา
ว่าการที่มีคนเขาเอาเงินออกไปนอกประเทศเนี่ย
ก็ต้องมาตรวจสอบดูว่าเขาออกไปเนี่ยเอาไปทำอะไรและ ออกไปได้อย่างไรนะฮะครับ
ผมคิดว่าคนจำนวนหนึ่งเนี่ยเอาออกไปเพื่อไปลงทุนที่ต่างประเทศ
เขาก็ไม่อยากจะเอากลับเข้ามาประเทศไทย
เพราะว่าภาษีแต่เดิมเนี่ยมันเสีย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิ
แต่ถ้าไปไว้ที่นั่นเนี่ยมันอาจจะเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์หรือศูนย์เปอร์เซ็นต์

ตอนนี้ทางรัฐบาลไทยก็ ลดภาษีนิติบุคคลให้แล้วเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิ
แต่ว่าปัญหาของไทยก็คือว่าถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ย เก็บ สามสิบห้า
อันนี้ก็ผมคิดว่าไม่ค่อยเป็นธรรมเท่าไหร่

แต่ว่าบุคคลธรรมดาที่เป็นลูกจ้าง คนทำงานมนุษย์เงินเดือนเนี่ยเสีย
เพราะฉะนั้นเนี่ยมนุษย์เงินเดือนบางคนที่เขามีรายได้สูง
เขาก็จะหันไปตั้งนิติบุคคลของเขาในต่างประเทศ

ผมคิดว่าสิ่งที่เราควรจะต้องทำก็คือเก็บเกี่ยวบทเรียน
อันนี้ว่า มีอะไรที่รัฐบาลเนี่ยควรจะต้องทำอีกนะฮะ
แล้วก็ที่ผมแปลกประหลาดใจก็คือ การหลีกเลี่ยงภาษี
ไม่ถือว่าเป็นความผิดทางด้านมูลฐานของปปงเนี่ยนะ
ก็คงจะต้องเข้าไปดูกันต่อไปนะฮะว่า จะทำอย่างไร
เพราะว่าในประเทศต่างส่วนใหญ่เท่าที่ผมทราบ
เขาก็ถือว่าการหลีกเลี่ยงภาษีเป็นเรื่องร้ายแรง
เพราะมันเป็นถือเป็นหน้าที่ของ ประชาชนเลยนะฮะที่ต้องเสียภาษี
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณหลีกเลี่ยงภาษีแล้วก็เอาเงินออกไปเนี่ย
ออกไปทำอะไรนะฮะมันก็คงต้องมีการตรวจ สอบกันต่อไปครับครับ
อาจารย์ครับในเรื่องของการเลี่ยงภาษี
ถ้าเกิดว่าปปงไม่สามารถทำอะไรได้อาจารย์คิดว่าหน่วยงานไหนหรือใครต้องไปตรวจสอบเพื่อดำเนินการเรื่องนี้ครับ
คิดว่ายังมีหน่วยงานอย่างเช่นปปชนะฮะ ปปชก็ยังสามารถตรวจสอบได้ครับ โดยเฉพาะ กับ นักการเมืองอดีตนักการเมือง อืมครับ
หรือว่านักธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการเมืองเนี่ย
อันนี้ปปชมีอำนาจตามกฎหมายที่มีการปรับปรุง
ในสมัยพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะฮะก็ สามารถทำได้ครับ ครับ
แล้วถ้าเป็นนักธุรกิจด้านอื่นและตรวจสอบแล้วไม่พบ
ว่าเกี่ยวข้องกับการเมืองน่าจะดำเนินการได้ยังไงคะ คือถ้าตรวจพบ
นั่งคิดหน่อยนะฮะว่าทำ ไงเนี่ยถึงจะทำให้เกิดความสะดวกที่จะเอากำไรเนี่ยโอนกลับเข้ามาในประเทศเพื่อจะได้ มีเงินสำหรับไหลเวียนในประเทศนะครับ แล้วก็อย่าให้คนคนธรรมดค่ะ ครับครับ อาจารย์ คะค่ะ
ที่เขาโดนเก็บแพงกว่านิติบุคคลเนี่ยหันไปตั้งนิติบุคคลนอกประเทศอีกเท่านั้นแหละ
ยังคงเป็นช่องโหวของกฎหมายไหมคะ?

อาจารย์มีข้อเสนอการอุดรอยลั่วของกฎหมายตรงนี้ไหมครับ

ผมก็เตรียมจะเสนอในกรรมธิการขับเคลื่อนปฏิรูป
เรื่องการทุจริตและประพฤติมิชชอบนะฮะ
ของสปทฮะว่าควรจะเอาเรื่องนี้ขึ้นมานะฮะ
แล้วก็อาจจะเสนอในคณะกรรมการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติด้วย
ให้มีการปรับปรุงกฎหมายปปงให้มันสอดคล้องกับความเป็นจริงให้มากขึ้น
เพราะว่าคณะกรรมการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติ
มีประธานคอสชคือท่านนายกเป็นประธานเอง
ซึ่งตรงนี้ถ้าหากว่ามันมีข้อมูลรองรับเพียงพอ
การผลักดันเข้าสู่คอรมอมันก็รวดเร็วครับ
อาจารย์คะถ้าสมมุติว่านำเสนอเรื่องนี้แล้วและจะต้องไปแก้ในพรบฉบับไหนและต้องใช้เวลาอย่างน้อย
เป็นเวลาเท่าไหร่คะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่ว่ามันจะต้องแก้ไขมากน้อยแค่ไหน
ไทยเนี่ย ยังมีอันไหนที่ยังไม่ได้ไม่ได้ทำนะฮะแล้วถ้าทำแล้วเนี่ยสังคมก็
ไม่ได้เสียผลประโยชน์ มีแต่คนโกงเท่านั้นที่เสียประโยชน์อย่างเงี้ยเราก็จะแก้ได้นะครับ ผมคิดว่าใช้เวลาไม่ค่อยเยอะ

ผมคิดว่าน่าจะเพียงพอถ้าต้องการจะ

อาจารย์ครับตอนนี้สังคมกำลังสงสัยมากว่า
เมื่อไปพบว่า สิบหก รายชื่อไปตรงกันกับเอกสารลับปานามา
ทั้งสิบหกคนต้องออกมาแสดงความบริสุทธิ์ใจไหมครับ
ผมคิดว่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ
แต่ละท่านนะฮะว่าจะออกมายังไง
ผมก็เห็นมีท่านสองท่านเนี่ยออกมาแล้วนะฮะ ครับ
ว่าเขาเนี่ยไม่ได้ไปฟอกเงินเขาไปทำธุรกิจอะไรอย่างนี้ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ยังไม่ได้ถือเป็นฐานความผิดอะไรนะฮะ ครับ ค่ะ ค่ะ

เป็นคณะบดีวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ
บอกว่าไม่ว่าจะออกมาสักกี่รายชื่อ
แต่ว่าตอนนี้ปปงก็ยังทำอะไรไม่ได้
เพราะว่ายังไม่ได้อยู่ในมูลฐานเกี่ยวกับการฟอกเงินนะคะ

แต่หากจะดำเนินคดีจะต้องไปตรวจสอบ
โดยเฉพาะรายชื่อที่อาจจะเป็นนักการเมือง
หรือว่านักธุรกิจที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมือง
โดยงานที่จะดูแลเรื่องนี้และดำเนินคดีได้

ที่รับผิดชอบเรื่องของการทุจริตของนักการเมืองโดยตรง
รวมทั้งก็เตรียมเสนอสปทเพื่ออุดรอยร่วมเรื่องของกฎหมายตรงนี้ด้วย
ว่าจะเข้ามาแก้ไขเรื่องของการเลี่ยงภาษีอย่างไร
เพราะว่าต่างประเทศเนี่ยเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้มากนะครับ